แต่ว่าอีกคู่นี้มีลุ้นมากเลยนะคะ
เพราะว่าทั้งคู่นี้แค่เห็นก็มีความฮาเกิดขึ้นแล้วนะคะ

สำหรับสองคนนี้นะคะแล้วก็ชอบลงไอจีอะ
ชอบลงโพสต์ให้แบบแฟนจิ้นกันตลอดเลย

ล่าสุดค่ะควงกันมาทำรายการคู่กันอีก

ก็เจอกันบ่อยถ้ามันจะซวบกันมันคงซวบกันไปนานแล้ว
ไม่ได้กลัวใช่ไหมเล่นไปเล่นมาแล้วมัน
ผีผลัก เออผีผลัก

ว่าจะมาผักไหมนะอะไรอย่างนี้ค่ะ

คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าคนมันเหมือนกับ

เลยคิดว่าแบบถ้ามันได้กันอยากรู้ว่าลูกมันจะคลอดมายังไง

แต่จริงแล้วมันไม่มีอะไรอะค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรเราก็ตกใจเหมือนกันที่กระแสมันเยอะขนาดนี้
แต่ว่าก็รู้สึกว่าเออก็ตลกดีอะ

เดียหยุดเนอะ

อาจจะไม่พูดแบบนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าได้กันอย่างที่เขาบอกนะคะ

นะคะก็น่าจะฮาดีสนุกดีนะคะ

เดี๋ยวเราจะไปถามใบเฟิร์นว่าคำว่าซวบเนี่ยคืออะไร
ใช่แต่ก่อนที่จะจินตนาการอะไรไปไกล
ถามลุงลงแล้วหรือยังว่าลุงโอเคหรือเปล่านะ
พอเห็นลุงบอกว่าไม่หรอกคู่นี้ไม่มีทางหรอก